จะบอกว่านะคะประโยคนี้เด็ดมากเลย
เป็นแคปชั่นที่ฮิตฮอตมากเลยนะคะ
ไม่เว้นแม้แต่สาวเบลล่ารานีของเรา
เป็นคอมเมนต์แคปชั่นใต้รูปภาพค่ะ
ที่เธอโพสต์นะจนคนกดไลค์เนี่ย

น้องดุนะพี่ไหวเปล่าค่ะ

แหมเข้าไปเม้นกลัวกลัวกลัวโอ๊ย

ค่ะ กลัวจริงปะคะพี่ เขาก็เพิ่งลงแคปชั่นว่าหนูดุพี่ไหวเหรอ อ๋อ รู้สึกเราก็ไปคอมเมนต์

มันเป็นอะไรแบบน่ารักมากกว่า
คล้ายกำลังจะก่อสร้างอะไรอยู่

นี่คุณดูแผ่นหลังกล้ามเนื้อเป็นมัด

เอ้ยนะคะหรือว่ากำลังสร้างเรือนหอใช่ไหม
คนนี้ก็เลยแบบสงสัยกันอะไรอย่างนี้ไปฟังเสียงจ้ะ
เห็นเขาแซวกันไหมว่าเป็นเรือนหอ อ๋อไม่ไม่

ใช่ครับ คนแซวกันเยอะเลยอะ

คือผมอยากที่จะแบบ ทำเป็น เป็นแคมป์เล็กๆที่ไม่มีสิ่งปลูกสร้าง
อย่างมากก็อาจจะมีห้องน้ำเล็กๆไว้สำหรับอาบน้ำอาบท่า
อยากจะไปทำอะไรเราก็จะมีพื้นที่ที่เราสามารถไปทำเองได้โดยที่โดยที่มันเป็นที่ของเรา เออนะคะ

อยากจะมีที่ดินสร้างบงสร้างบ้านปลูกผักปลูกอะไรก็ว่าไป

เออ คนที่รักก็น่าใช่น้องเบลล่านะจ๊ะ